ครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาวลูกเขยบอกไม่ไหวแล้วจริง
เมื่อพ่อทำร้ายน้าชายที่ป่วยเป็นออทิสติก
ทำร้ายขนาดไหนไปดูค่ะ
คุณดูดิ เนี่ยค่ะนี่คือคนในบ้านแอบถ่ายคลิปเอาไว้นะคะคุณคิงคุณผู้ชมค่ะ ครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะได้ยินเสียงไหม
ตบกระทืบป้าบป้าบป้าบ
ที่เราได้ยินนั่นน่ะที่เขาทำร้ายอยู่คือน้องชายแท้ของเขาเอง

คนที่เอาเรื่องราวนี้มาร้องเรียนก็เท่ากับว่า
คือเขาเป็นลูกสาวของคนก่อเหตุ
แล้วคนที่ถูกทำร้ายที่บอกเป็นออทิสติกก็คืออาของเขา

เท่าที่สังเกตดูเนี่ยคนที่ก่อเหตุก็ดูจะมีอายุแล้วนะครับ
คือผมสีดอกเหลาสีขาวแล้วนะ
คุณอายุหกสิบแปดปีแล้วคุณคิง
แต่ทำร้ายน้องชายแบบนี้แล้วน้องชาย ไม่ได้สู้เลยนะ ใช่ค่ะ
ไม่สู้เลยเพราะเขาป่วยเป็นออทิสติกค่ะ

แล้วนี่เหตุการณ์นะคะในคลิปเนี่ยถูกระบุไว้ว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะมันมีคลิปอื่นอีก
นี่คือเอาเท้าเนี่ยกระทืบฟาดเข้าไปที่หน้าเหยียบเข้าไปที่ตัว

ทำไมทำแบบนั้นล่ะเนี่ย นั่นน่ะสิคะ
เหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมค่ะคือที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
หลายคลิปด้วยกันมาจากคนในครอบครัวที่เป็นลูกสาวเอง
แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าเป็นลูกเขยก็แล้วกันแอบถ่ายคลิปเอาไว้
เอามาร้องกับสื่อเพราะต้องการให้เข้าไปช่วยตัวอาค่ะ
อาที่เป็นน้องชายของพ่อป่วยเป็นออทิสติกอายุห้าสิบสามปี
ส่วนคนเป็นพ่ออายุหกสิบแปดทำร้ายน้องชายตัวเอง
น้าอาเนี่ยได้แต่ร้องครวนคานอยู่ในบ้านย่านบางขุนเทียนที่กรุงเทพ
คนในครอบครัวนี้ทนไม่ไหวเลยเอาคลิปนี้ออกมาแฉนะคะ
ถามว่าแล้วเพื่อนบ้านเคยเห็นบ้างไหมเพื่อนบ้านบอกเห็นมาตลอด
เห็นพฤติกรรมแบบนี้เตือนก็แล้วไม่รู้จะช่วยยังไง
และอ้อนวอนใครก็ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
คนที่ถูกทำร้ายหน่อยเพราะกลัวว่า
เดี๋ยวอาจจะไม่มีชีวิตรอดต่อไปก็ได้
พลเมืองดีนะคะมีการแจ้งไปยังพมด้วยนะคะ

แล้วคลิปอื่นที่เป็นพฤติกรรมการถูกทำร้าย
ตบทั้งกระทืบเอาหัวโขกกำแพงก็มี
มิถุนายนพมเลยเข้าไปช่วย
พาคนเจ็บก็คือในหมายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พบว่าในหมายเนี่ยกระดูกโหนกแก้มไม่ร้าว
ตาเนี่ยทั้งขวาทั้งซ้ายบวมแทบปิดเลย
คุณดู ตาขวาเขาบวมมากเลยนะ คุณ

แล้วบอบช้ำทั้งตัวค่ะคุณคิงคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยมีการพาเขาแจ้งความด้วยนะคะ

ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละปรากฏว่าไปเจอลูกสาว
ลูกสาวของคนก่อเหตุก็คือนายทวีชัย
คือลูกสาวเนี่ยย้ายออกจากบ้านเตรียมแล้ว
แล้วจะออกจากบ้านไปกับสามี
แล้วก็จะไปกับหลานเพราะอะไร
เพราะรู้ว่าไม่รู้วันเกิดเหตุจะโดนทำร้ายหรือเปล่า
ตอนนี้คนในบ้านกลัวกันหมดแม้แต่ลูกของคนก่อเหตุนะคุณ
ลูกสาวเล่าเลยว่าพ่อเนี่ยที่ชื่อว่านายทวีชัย
คลุ้มคลั่งเวลากินเหล้าแล้วก็จะทำร้ายคนในบ้าน
เอาจริงทำร้ายแม่ด้วยนะแล้วถามว่าแล้วแม่อยู่ไหนแล้ว
แม่เสียไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่คนที่พ่อจะทำร้ายมากเลยก็คือในหมายอาของหนูเอง
พ่อเนี่ยชอบดูมวยทุกวันลูกสาวบอกนะ
แล้วจะรู้ด้วยว่าส่วนไหนของร่างกายเป็นจุดสำคัญ
สาเหตุอาจจะเกิดจากความเครียด
ที่พ่อต้องดูแลน้องชายที่ป่วยเป็นออทิสติก
คือผมเห็นบางช่วงนะคลิปที่แอบถ่ายเอาไว้
เหมือนบางช่วงเขาก็เอาข้าวมาป้อนเอาผ้ามาเช็ด
แต่สักพักหนึ่งก็สลับไปทุบไปตี
ก็เลยงงว่าเอ๊ะยังไงแสดงว่าเขาคือดูแลด้วย
แล้วก็ทำร้ายด้วยอย่างนี้ ก็ลูกสาวให้ข้อมูลแบบนี้ไงคุณว่า
เขาคาดว่าอาจจะเป็นเพราะต้องมานั่งดูแลคนป่วยแบบนี้หรือไม่
แล้วทำให้พ่อเกิดความเครียดแล้วก็อายุเยอะมากแล้วด้วย
ส่วนคุณอานะคะเป็นออทิสติกอย่างที่บอก
แต่จริงแล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ทำอะไรเองไม่ได้เลยนะคุณคิงครับ
คือลูกสาวเนี่ยถ้าถามจริงก็คือเป็นหลานเป็นหลานของคนเจ็บ
สามารถที่จะช่วยงานในบ้านเล็กน้อยได้อันนี้เธอเล่านะ
คือเอาอย่างนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยย้ายออกไปอยู่ข้างนอกมาก่อน
แต่ต้องกลับมาเพราะใกล้ที่ทำงานของเธอแล้วก็โรงเรียนของหลาน
แต่นับวันพอมาเห็นความรุนแรงที่พ่อทำกับอาของเธอบอกไม่ไหวจริง
แล้วกลัวด้วยว่าหลานซึ่งยังเป็นเด็กอยู่จะจำความรุนแรงนี้ไปเป็นแบบอย่าง
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อตัวเธอเองนะให้ไปชดใช้กรรม
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง

คุณคิงลูกเขยบอกว่าตัวเขาเองยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้

ปีก่อนถูกบีบคอมาแล้วครั้งหนึ่ง
เขาบอกเลยเขาจำฝังใจมาตลอด

อันนี้เอายังไงเขาเคยบีบคอแล้วเขาทำอย่างอื่นไหม
เขยบอกหลังจากนั้นผมพยายามไม่ไปเถียงพ่อเลย
เพราะผมรู้ว่าการเถียงกันมีปัญหากับเขา
จะทำให้พ่อเพิ่มอารมณ์ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แต่ถามว่าตอนนี้ทุกคนจิตตกไหม

ก็น้าอาเนี่ยทำยังไง
ต้องให้กลับมาอยู่ที่บ้านนี้เพราะไม่มีใครดูแลอา
แต่ใจก็เป็นห่วงความปลอดภัยค่ะ
ส่วนมากเย็นจะโดนหนักเพราะเขากินเหล้าไงก็
ถ้าพูดแล้วเป็นสติที่ว่าแบบ

โรคแบบว่าที่ว่าขาดความอบอุ่นอะ
พี่พยายามที่จะพูดคุยคุยกับเขาไม่ได้เคยคุยแล้ว
ป๊าป๊ากินอะไรไหม

หลานมันมันมันว่าว่าอาม่าอากงเตี้ยเด็กใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเนี้ย
ใจก็อยากให้จับแต่ตอนนี้คือมันทำอะไรเขาไม่ได้
คือเขาเห็นว่าอายุเขามากแล้ว
แล้วคือจับไปก็เหมือนกับว่า
ไปก็ไม่มีอะไรก็ไปโดนแค่เสียค่าปรับไปตักเตือน
ถ้าเราอยู่ต่อเราไม่รู้ว่า
ตอนที่เรานอนหลับอยู่นี่
เขาจะขึ้นมาทำอะไรเราไหมอะไรประมาณพวกนี้
เราก็ห่วงหลานสองคนและคนในครอบครัวด้วยประมาณนั้น
เราเลยคิดว่าเรามีทางเลือกได้เราก็ไปดีกว่า

แล้วพอดี มันจิตตกจริง
มาดูแลต่อที่บ้านยังไงก็ต้องโดนเข้าสู่ภาวะ
สภาพโดนตัวพี่ชายเขาทารุณกรรมเหมือนเดิม

เพราะว่านี่ก็อยู่กันมาจะสามสิบปีแล้ว

ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ฟังใคร

ฟังทั้งทางลูกสาวคนก่อเหตุ
ลูกเขยคนก่อเหตุและเพื่อนบ้านพูดไปในทิศทางเดียวกัน
แม้แต่เพื่อนบ้านก็เคยเห็นการกระทำความรุนแรงแบบนี้
ถามว่าแล้วยังไงลูกเขยเองยังบอกเลยอะ
บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปรักษาตัวเอากลับมา
ก็อาจจะต้องเดินโดนแบบเดิมอีกในสภาพแบบเดิม
ครับ นะคะอันนี้น่าห่วงทีนี้ถามว่าแล้วยังไง

ทีมข่าวของเราบอกว่าตอนเย็นตอนวันนั้นที่ไปที่บ้านเนี่ยของคนก่อเหตุ
เห็นว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกบ้านแล้วทำตัวใช้ชีวิตปกติเลยอะคุณ
ตำรวจเองตอนนี้มีการเชิญตัวลูกสาวกับลูกเขยไปสอบปากคำ

ตำรวจบอกว่ากับพมมาเชิญตัวนายทวีชัยละ
ตอนนี้ไปที่สนบังขุนเทียน
บอกตอนนี้ต้องคุมตัวไว้ก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ทำความเข้าใจพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำ
ส่วนลูกสาวกับลูกเขยเขาบอกว่าเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านไปแล้วค่ะ

ส่วนตัวของน้องชายคนก่อเหตุจะเป็นยังไง
นั้นก็เดี๋ยวเราติดตามอาการด้วยนะครับเพราะว่าตาบวมเป่งเลย
คุณผู้ชมครับการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ